ที่จะตัดสินโชคชะตาครอบครัวของพ่อแทน

ว่าจะสามารถพิธีโจทย์คำถามได้ทั้งหมดสี่ข้อ
แล้วคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับ
เฉลยอยู่ในมือผมนี่อุ่นอยู่เลยนะครับ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ท

ขอให้เป็นเช่นนั้นนะแม่นะ

เปอร์เซ็นต์ผมหวังว่าวันนี้จะได้มีรอยยิ้มกลับไปบ้านด้วยนะครับ
ในวันนี้ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องงานไม้ครับ

ภายในเวลาสองนาทีครึ่ง
น้องยุ้ยทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้

ได้

ได้ครับ

ภายในสองนาทีครึ่งหรือสองนาทีสามสิบวินาทีนะครับ

เวลาไปทั้งหมดหนึ่งนาทีครึ่งครับ
มั่นใจแค่ไหนแล้วพ่อกับเก้าอี้ตัวที่เราเราตอกมาสักครู่นี้

ไม่หมายถึงว่านั่งได้แน่มั่นใจ

เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วหนึ่งข้อนะครับ
คว้าทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ลุ้นกันต่อในข้อสองเลยนะครับ
ผมจะเฉลยข้อที่สองจากเรื่องฟุตบอลครับ

ถูก

หมื่นบาทนะครับ
ตอนนี้เราผ่านไปได้ครึ่งทางแล้วนะครับ

เราได้รับเงินทุนไปต่อลมหายใจอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

คุณผู้ชมครับผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

ตัวเลือกใดต่อไปนี้ไม่ใช่เนื้อเพลงของไผ่พงศธร

พอได้ตัวหัวใจมีแฮงฮึดลุยสร้างฝัน

นึกสัตว์นึกสัตว์นึกสัตว์
ผิดนะครับ
ทุกเพลงทุกตัวเลือกเป็นเพลงของพี่ไผ่
แต่มีอยู่ตัวเลือกเดียวที่ไม่ใช่เพลงของพี่ไผ่นะครับ
นั่นก็คือตัวเลือกที่สามครับ
ความฝันน้อยอ้ายยังคอยน้องมาสารต่อ
เป็นเนื้อเพลงยังคอยที่ซอยเดิมของมนแคนแก่นคูณครับ

แต่เรายังมีโอกาสลุ้นเงินแสนในข้อต่อไปนะครับ
ขึ้นอยู่กับเรื่องสุดท้ายที่ผมจะเฉลยนะครับ

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
น้ำหนักสุดท้ายของแม่โกะที่ระบุในตารางนี้

ข้อสองครับห้าสิบสี่กิโลกรัม
สุนทรเลือกตอบตัวเลือกที่สองห้าสิบสี่กิโลกรัม

แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน
หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่ง
ผิดครับ
น้ำหนักล่าสุดของคุณแม่ ห้าสิบห้ากิโลกรัม
ทอนไปลดให้แม่ทำไมอีกหนึ่งกิโล
เอาละครับวันนี้นะฮะครอบครัวของพ่อแทนนะครับ

พลิกวิกฤตไปได้สองข้อด้วยกัน
บาท

ค่าอาหารค่าเสียเวลาให้ต่างหากนะครับ ครับ
จะได้นำไปใช้ไม่ว่าจะได้แสนได้ล้าน
พ่อครับเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้
ถามหน่อยว่ากว่าจะได้เงินหนึ่งหมื่นนี้ยากมากไหมครับพ่อ
ยากยากมากครับทำงานหลายวันเลยครับ

แล้วพ่อจะไปต่อลมหายใจตรงไหนก่อนได้ครับ
เก็บไว้รักษาลูก

ค่ารถค่ากินครับ
หนูขอโทษนะตอนนี้ ครอบครัวเรามีเงินติด

พวกเราพร้อมที่จะเป็นกำลังใจนะพ่อนะ ครับ
แล้ววันนี้ถึงพ่อจะไม่ได้เงินแสนหรือว่าไม่ได้เงินล้าน
พ่ออย่าหมดกำลังใจทุกคนอย่าหมดกำลังใจนะ
สัญญากับพวกเราและสัญญากับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วนะครับ
ครับผม พวกเราทุกคนและรวมทั้งคุณผู้ชมด้วย
ผมเชื่อนะครับว่าใครที่ได้ดูตั้งแต่ต้นรายการเนี่ย
คงจะรักครอบครัวนี้แล้วเห็นใจครอบครัวนี้มาก
คุณผู้ชมครับความรักของพ่อแม่ไม่มีวันหมดอายุจริง
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปีก็ตาม
ถึงแม้ว่าลูกที่เกิดออกมาร่างกายจะไม่สมบูรณ์
แต่ลูกก็คือลูกและลูกของบ้านนี้
เขาเกิดจากความรักที่สมบูรณ์ของพ่อแม่
เพราะสามสิบเจ็ดปีที่ผ่านมานั่นคือเครื่องพิสูจน์แล้วครับว่า
พ่อแม่รักพวกเขาเหลือเกินแล้วก็พร้อมที่จะดูแล
พร้อมที่จะมอบความรักนี้ให้กับพวกเขาต่อไป
จนแม้ลมหายใจสุดท้าย
คุณผู้ชมครับผมขอฝากครอบครัวของพ่อแทน
ให้ช่วยกันต่ออายุและต่อลมหายใจให้กับครอบครัวนี้ด้วยนะครับ
ถ้าเกิดว่าท่านช่วยกันคนละเล็กละน้อย
ผมเชื่อนะครับว่าเงินเพียงน้อยนิดที่ทุกคน
มอบให้กับครอบครัวนี้อย่างน้อยเป็นกำลังใจให้กับผู้ชายคนนี้
เขายังมีกำลังที่จะยืนสู้เพื่อครอบครัวเขาได้

ให้กับคุณผู้ชมแฟนรายการเกมต่อชีวิตด้วย
อีกหนึ่งครอบครัวนะครับขอบพระคุณล่วงหน้า
แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับเรื่องราวทุกท่านในวันนี้นะครับ
ขอบพระคุณนะครับ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็น้องด้วยนะ
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับให้คุณพระคุ้มครองนะครับ ครับ
และที่ขาดซะไม่ได้เลยก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและโจทย์คำถามสี่ข้อเพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาท
ไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาหนึ่งทุ่มตรงในเกมต่อชีวิต
วันนี้ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำหรับข้อนี้ก็คือ
ห่อขนมไข่หงจำนวนยี่สิบลูกภายในเวลา

ที
เร็วเร็วเร็วเร็ว
สวัสดีครับ